อันนี้สร้างความฮือฮาไม่แพ้กัน
งูค่ะ งูเหลือมตัวใหญ่ยักษ์
เลื้อยเข้ามาฟังพระปฏิบัติธรรม

ตัวใหญ่มากจริง ตัวใหญ่จริงๆไปดูพร้อมกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม ตกใจอะ
แล้วเลื้อยมาใกล้ด้วยนะคะ

นอนเลื้อยอยู่ข้างพระสงฆ์ขณะปฏิบัติธรรม
ที่วัดถ้ำดาวเขาแก้วอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี

เพื่อนร่วมโลกมาเยี่ยมเช้าวันนี้เมตตาธรรมสำคัญนัก
ล่าสุดก็ภาพนี้ถูกแชร์ออกไปกว่า เจ็ดพัน ครั้งแล้วนะคะ
ชาวเน็ตก็ฮือฮาจำนวนมากค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานทีมข่าวสายตรวจโซเชียลก็เลยโทรศัพท์สอบถาม
ไปยังพระครูใบดีกากิติพงศ์ฉายาธิตเมธี
เลขานุการวัดถ้ำดาวเขาแก้วอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
ก็บอกว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยงูเหลือมตัวนี้ออกมาจากป่า
มาอยู่ที่ศาลของมาอยู่ที่สารเจ้าของวัด
พอญาติโยมจะไปจับก็ไม่สามารถจับได้
แต่พอพระไปจับกลับยอมให้จับค่ะ
หลังจากนั้นก็เลยเลี้ยงไว้ที่วัด
ส่วนภาพที่แชร์กันอยู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
เป็นงานปริวาสกรรมที่มีพระสงฆ์จำนวนกว่า สามร้อย รูป

ซึ่งในวันนั้นเนี่ยได้นำงูเหลือมขึ้นไปบนเขาด้วย
แต่เอาไว้ไกลจากจุดที่นั่งปฏิบัติธรรม
จากกลัวว่าพระรูปอื่นจะกลัว
แต่ในขณะที่พระสงฆ์กำลังจะแผ่เมตตา
งูตัวนี้กลับเลื้อยขึ้นมาฟังด้วย

หลังจากนั้นก็ได้นำงูกลับเข้าไปใส่เอาไว้ในกรงต่อไปนะคะ